สามคนที่ขับรถเก่งไปแล้วไปบุกสาดน้ำกรด
ใส่น้องนักเรียนหญิงเออสาววัยสิบแปดนั่นน่ะมหกจนอาการสาหัสคุณผู้ชม
คือเธอก็เสี่ยงจะตาบอดด้วยนะ
ปมเหตุเนี่ยญาติเขาคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเรื่องหึงหวงครับ
เป็นเหตุการณ์เมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ชายชะกันสามคนเนี่ยไปจอดหน้าร้านอาหารตามสั่งในอำเภอนางรอง
คือน้ำกรดมันเข้าทั้งหน้าทั้งลำตัวเลย
แล้วก็กระเด็นไปโดนนางตาด้วยนางตาในอายุหกสิบสามปี
เป็นยายน้องอ้ำนี่แหละรวมไปถึงน้าของน้องอ้ำก็โดน
ก็คือนาวิวัฒน์อายุสี่สิบปีครับโอ้โหน้ำกรดนี้กัดตามผิวหนังตามตัวใบหน้าแล้วก็ลำคอ
ชาวบ้านแจ้งกู้ภัยนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนางรองทันทีครับ
ค่ะ คุณยายของน้องอ้ำเนี่ยก็คือนางตาเนี่ยนะเชื่อว่าเป็นฝีมือของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นแฟนคนใหม่ ของแฟนเก่าน้องอ้ำ ที่เพิ่งจะเลิกรากันไป อืม
อาจจะแค้นกันเพราะก่อนหน้านี้อ้ำเนี่ยเคยไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนั้นไว้แล้ว
ในข้อหาทำลายทรัพย์สิน ผู้หญิงคนนั้นก็เลยแค้นสะสมครับ

แล้วอาการของอ้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ รู้สึกตัวแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าน้องอ้ำเขายังปวดแสบปวดร้อนอยู่
หมอเนี่ยยังไม่ผ่าตัดให้ครับต้องรอดูอาการก่อน
ที่น่าห่วงคือดวงตาทั้งสองข้างนี่แหละของน้องอ้ำคุณผู้ชม
อาจจะมีปัญหาครับเพราะว่า น้ำกรดมันกระเด็นเข้าตาไปด้วย ค่ะ
ตาอาจจะบอดได้ครับฟังแม่น้องอ้ำหน่อยฮะ ห่วงตา
น้องมากกว่า ค่ะ ตอนนี้คือภาวนาอะไรยังไงบ้าง
ภาวนา ยังไงก็ขอให้แบบ อย่างน้อยก็ตาค่ะดวงตาขอให้น้องได้ดวงตาแบบไม่
เป็นอะไรขอให้เป็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ แล้วคุณแม่ได้
พูดคุยกับน้องบ้างหรือยังคะ น้องเคยมีแฟนแล้วเลิก ยังค่ะ
กันอันนี้อันนี้น่าจะเกี่ยวไหมคะแม่ แต่ว่าเรื่องแม่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมโยงไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็จบไปได้หลายเดือนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อืมจบไปคือคือกับแฟนหรือว่าเห็นว่ากับแฟนใหม่ ผู้ หญิง ก็ขึ้นศาล ขึ้นอะไรก็จบกันไปแล้ว
ถึงขั้นขึ้นศาลแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้มาฟังความจากฝั่งของแฟนเก่าของน้องอ้ำบ้าง

แฟนเก่าของน้องอ้ำก็มีคุณแม่นะมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าอ๋อลูกชายแม่เนี่ยคบหากับน้องอ้ำมาได้ระยะหนึ่งแล้ว

คุณแม่เขาบอกว่าก็ฝ่ายหญิงหมายถึงน้องอ้ำอะนะ
ไปมีคนใหม่ระหว่าง คบกันเนี่ย อ๋อ
ลูกชายแม่กับอ้ำก็ทะเลาะกันบ้างตามภาษา
คนเป็นแฟนกันคบกันก็มีทะเลาะทะเลาะกันบ้าง

ลูกชายแม่ไปทำงานที่ชนบุรี
แม่เนี่ยเชื่อว่าลูกชายแม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
แม้จะมีโพสต์ข้อความในเชิงข่มขู่
อยู่ในเฟซบุ๊กของแฟนคนปัจจุบันของอ้ำว่า
มึงอย่าคิดนะว่ามึงจะหนีไปได้ตลอด
นี่คือลูกชายแม่ไปโพสต์นะ

ซึ่งตำรวจกำลังไล่รวบรวมพยานหลักฐานครับ
แล้วก็ออกหมายเรียกให้ลูกชายเนี่ย
ลูกชายของแม่เนี่ยมาพบตำรวจด้วย
ส่วนแฟนคนปัจจุบันของอ้ำ

แฟน คนปัจจุบันของอ้ำเนี่ยชื่อว่าในหม่ำ อ๋อ
อายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าก็คบกับอ้ำมาได้ หกเจ็ด เดือนแล้วพี่

รักแล้วก็ระแวงกลัวว่าน้องอ้ำเนี่ย

ก็หมายถึงไอ้คนก่อเหตุนั่นแหละ
แต่ไม่ได้หมายถึงแฟนเก่าของน้องอ้ำ

สืบกันต่อไปว่ากลุ่มคนก่อเหตุ
ที่มาสาดน้ำกรดใส่น้องอ้ำ

ใครใครจ้างมาหรือเปล่า ใครไหว้วานมาหรือเปล่า อ่า

เขาไม่ได้หมายถึงแฟนเก่าของอ้ำ